พูดถึงการเป็นดารายุคนี้นะคะ

ควบคู่กันมาเลยค่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดค่ะ

เพราะว่าไปมาผู้จัดการแย่งซีนซะงั้น

ไปดูคู่แรกเลยนะคะถือว่าเป็น

พี่น้ำพราวของเรานั่นเองนะคะเป็นผู้จัดการของ
นางเอกเอวบางคุณใหม่ดาวิกาค่ะ

ผู้จัดการผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่ธรรมดาคุณผู้ชม

คู่นี้ไม่แพ้ใครค่ะนะคะเรียกว่า
สาวใหม่มาธีมไหนนะคะพี่ก้าวก็พร้อม

ตุ๊กตาบาร์บี้นะ ถูกต้อง
ถอดมาจากหนังสือการ์ตูนค่ะพี่ก้าวบ่อยั่นเลยนะคะ

สวยใจบุญรักสัตว์พี่ก้าวก็สู้ตาย

น้องหมูน้องหมูริมทะเลใช่ไหมนะคะ

เห็นเป็นลุคนี้แหละค่ะนะคะสวยหรู

เลอค่าจริงนะคะต้องให้สิบเต็มสิบ

มาต่อกันที่บ้านนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ

ผู้จัดการตัวแม่อีกคนของวงการ
ผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างนางเอกดัง
ไม่ว่าพี่ชมจะไปปรากฏตัวออกงานที่ไหน

ตามไปดูแลด้วยทุกที่ว่ากันด้วยความว่าเออ

ผู้จัดการส่วนตัวจะมาเสื้อยืดกางเกงยีน
ไม่ได้ค่ะโอ้ไม่แผ่วเลย

ของแม่ชมจัดเต็มเบอร์ไหนคุณดู

ไม่รู้ไม่รู้ใครได้ซีน
ส่วนวันพักผ่อนชิวเขาก็มีเหมือนกันค่ะ
ชมเนี่ยเรื่องแฟชั่นไม่ผิดหวังกันอยู่แล้ว

โดยเฉพาะความเวอร์วังอลังการแต่ละชุดค่ะ
บอกเลยว่าพี่หวานเจี๊ยบนะคะสู้ไม่ถอยพร้อมกับประชันคุณแม่ชม
ทั้งความปังของชุดแล้วก็ท่าโพสต์สุดปัง
สมกับเป็นคู่หูเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริงจ้า

สุดท้ายนะคะส่งเข้าประกวดด้วยความภาคภูมิใจ
ปิดท้ายที่ผู้จัดการที่ต้องมอบมงให้กับการแย่งซีนนัมเบอร์วัน
นั่นคือพี่เอสุปชัยนั่นเอง
ผู้จัดการสุดที่รักของซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภานะคะ
เชื่อว่าหลายคนคิดตรงกันนะเพราะว่าแหละ
โหพี่เอพักหลังพี่เอเขาจัดเต็มไม่มีแผ่ว

เล็กกว่าพี่อ้ำอีกอะ จริง
ไอ้ไม่มีแผ่วนี่คือใช้แอปไม่มีแผ่วหรือเปล่า?
โอ้รูปนี้ชัดเจน น่ารัก เออ

ก็จัดเต็มแบบเรียกเสียงแบบกดชัตเตอร์ได้แบบรัว

เจ้านางอนันทิพย์ประทับองค์ลงแม่เอจ้า

คุณผู้ชมค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบยกเซ็ต

ฉันบอกเลยว่าอินเนอร์มาเต็มนะ

แต่ที่ช็อตเด็ดแฟนคลับลืมไม่ลง
ต้องยกให้กับสุดยอดมหากาพย์แห่งการแย่งซีน

ไม่คือดูกี่ทีก็ขำคุณค่ะ

เป็นชุดเซ็กซี่ในตำนานคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ถ้าใครเห็นภาพเบื้องหลังก็จะเห็น

เองแล้วก็ชอบให้พี่อ้ำแกล้งด้วยเขาสนุก
ขยันเหลือเกินขยันแย่งซีนพี่อ้ำ
ฉันดูกี่ทีเชื่อไหมคลิปนี้ฉันดูเป็นสิบรอบ

ไม่ใช่คือรักทั้งพี่อ้ำรักทั้งแฟนของพี่อ้ำด้วยไม่งั้นนะพี่เอ
เขาไม่ทุ่มทุนขนาดนี้นะสุดยอดเลย
โอ้โหโอ้โหท่าโอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ
คลิปหน้าเดี๋ยวโควิดหายแล้วเจอกันนะรับรองจัดหนักยิ่งกว่าเดิม
ว่าแล้วเดี๋ยวก็ย้อนไปดูคลิปพี่เขาหน่อยชอบชอบสนุก